มากันที่อีกหนึ่งบทเรียนใหญ่ของชีวิตคุณน็อตอัครนัทเลยในปีที่ผ่านมา
จำกันได้นะคะกรณีกราบรถนั่นเอง
ทำให้เขาสูญเสียทั้งงานในวงการบันเทิงรวมไปถึงธุรกิจร้านอาหาร
ที่ทำร่วมกับเพื่อนด้วยก็ต้องมีการพักปิดไปชั่วคราวเลย
คือเหมือน โดมิโนเลยคุณโดน่ ลูกเดียวแล้วโครมเลยครืน ทั้งหมดเลยอะนะคะ ใชอืม แต่ว่าล่าสุดปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีต้อนรับต้นปีเลยนะคะเมื่อเจ้าตัวออกมาประกาศผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวเลยว่าร้านอาหารญี่ปุ่นของเขาเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการแล้วค่ะ ผ่านพ้น อืม
ช่วงฟาดเคราะห์ใหญ่ของชีวิตเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ
สำหรับพิธีกรหนุ่มน็อตอัครนัทค่ะที่ได้รับบทลงโทษจากทางต้นสังกัด
รวมถึงโลกโซเชียลเล่นงานจนโหไม่ทันตั้งตัวเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ
โดยเฉพาะการโจมตีไปยังพฤติกรรมอารมณ์ร้อนลามไปถึงร้านอาหารญี่ปุ่น
ที่ร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนสนิทจนต้องปิดให้บริการไปพักใหญ่เลย
แต่ว่าล่าสุดค่ะก็มีข่าวดีต้อนรับต้นปีนะคะเมื่อหนุ่มน็อตออกมาโพสต์ภาพร้านอาหารดังกล่าว
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความด้วยว่า
ขอบคุณที่รักกันเหมือนเดิมครับวันนี้ร้านเปิดวันแรกนะมาเยี่ยมกันได้
โดยเหล่าแฟนคลับก็มีการตามส่งกำลังใจค่ะพร้อมกับอวยพรให้กิจการเจริญก้าวหน้ากันแบบท่วมท้นเลย
ซึ่งดูเหมือนว่าฟ้าหลังฝนของน็อตเนี่ยจะสดใสขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
เรียกได้ว่าบทเรียนครั้งนี้เนี่ยยิ่งใหญ่มากจริงนะคะ
แล้วผลกระทบนี่ก็ตามมาเป็นโดมิโนอย่างที่คุณเชอรี่บอกแหละ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าคนเราเนี่ยกลับตัวกลับใจได้สังคมให้โอกาสแน่นอน คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมี
คุณกดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีอีกต่อไป